ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีค่ะ ครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ มีใครมาอีก คนนึง อะทำไม โต๊ะ เก้าอี้สี่ อุ้ยเสียง หล่อ นะ เป็นแขกรับเชิญ
สั่งตรงมาจากกกอก หลังจากที่หน้าอกกระแทกกันไปทีหนึ่ง ทำไมไข่
หนุ่มนิ่มแน่นอนจริง เจ้าประจำเราไง
ขอ ต้อนรับเลย เป็นอย่างเป็นทางการแล้วกันนะฮะ หมอปลาเหรอ
สวัสดีครับ โถ มานั่งเลยคุณ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็แสดงเป็นคุณผมดูอยู่

ก็ค่อนข้างจะเงียบสักหน่อย
เพราะว่าไม่มีคนเดินทางมาเที่ยว
แต่จะมีพวกยูทูบเบอร์เยอะ
แต่เดิมคือเยอะคนเที่ยวเยอะเหรอคะ
ใช่ครับมามาดูลุงมาหาลุงมา

เขาก็ไปตามติดชีวิตลุงพลนะครับผมลุงตั้งแต่ลุงพลตื่นเช้ามา
ทุกกิจกรรมยกเว้นตอนเข้าห้องน้ำ ครับ อืม อ๋อเหรอขนาดนั้นเลย นะอย่างเมื่อวานนี้หลายๆคนก็จะจับติดตามกันว่าเมื่อวานลุงพลควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ควบคุมนะเป็นเขาเขาอารมณ์เสียๆอย่างนี้มากี่กี่วันละ อืม ครับเอ๊ะแต่ก็เห็นควบคุมไม่อยู่มาหลายวันแล้วนะ
ผมเห็นนะก็เห็นเมื่อวานแล้วครับเห็นเมื่อวาน ที่ชัดเจน
ใช่ครับหลังจากวันที่สิบสี่เราไม่ได้คุยกับเขา
ต้องถามคุณอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณเล่าอย่างนี้ดีกว่า

เกิดอะไรขึ้นก็ตอนนั้นคือทางเจ้าที่ป่าไม้น่ะกำลังอ่านเอกสาร
เกี่ยวกับไม้ตะเคียนอะนะ ใช่ครับให้ลุงให้ให้ลุงฟังอยู่
อ่านไปอ่านมาซึ่งมันก็มีน้องฟ้ายืนอยู่ฝั่งหนึ่งผมยืนอยู่ฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ช่องวันยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่านไปอ่านมาอยู่ดีลุงเขาเป็นอะไรไม่รู้
ไปจับ เอ๊ะเขาบอกว่าเห็นพระบอกอะไรแม่ตะเคียนเข้า อืมแต่ แม่ตะเคียนเข้าหรือเปล่า
ตามข่าวฉันก็อ่านใช่ไหมผู้เสพข่าวเขาบอกแม่ตะเคียนเข้ามันก็ไม่ใช่ลุงพล
แต่มันไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะครับ เป็นไม้อะไร ไม้ เป็นไม้มะค่าแต้ คือคือตรวจสอบชัดเจนแล้ว

ก็คืออ่านเอกสารที่ว่าพี่อัชยะ ร้องเรียนไปว่าให้มีการตรวจสอบก็
หนุ่มเป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้แบบพูดกลางเนอะ
ว่าตัวลุงพลเองอะไม่รู้ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ไม้ตะเคียน

แล้วก็เลยเชื่อไปเลยว่าอันนี้แหละอันนี้ใช่อันนี้
เพราะเขาก็จะอ้างว่าเขาเห็นว่าไม้อันนี้มันไหลลงมาจากเขา

แล้วแกก็ไปเห็นแกก็เลยเอาขึ้นมา

อารมณ์เขาฉุนเฉียวตอนนั้นนี่แหละบรรยากาศที่เมื่อวานมีคนแชร์รูป

ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เนี้ยสงบเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเออจบละ

คือหลังจากผมไป ให้ไปตบไหล่น้องฟ้าให้กำลังใจนะ
อยู่ดีลุงแกก็เดินมา ปีปีเข้ามาเลยปีเข้ามาเลยเขาเห็นผมถือโทรศัพท์ด้วยไง
ปีเข้ามาเลยแล้วก็ แบบว่า มาอกมาชนผมอะ
ประชนแล้วก็บอกว่าผมมันมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขาได้รับ อนุญาตหรือยังอะไรแบบนี้ครับอ้าว
แต่วันนี้ลุงพลเขาบอกว่าเขาไม่โดนคุณ

เขาบอกเขาไม่ได้โดนคุณเขาแค่เอาไปอย่างนี้แล้วคุณก็ถอย
คุณก็แบบหลบอย่างนี้ไม่ได้โดนคุณจะมาบอกว่าไปโดนเขาได้ไง

ถ้าไม่โดนแล้วที่ผมโดนมันคืออะไรครับผม

ก็ใช่ไงหรือแม่ตะเคียนอย่างที่หมอปลาเมื่อวานคุยกับฉันบอกว่า

เพราะว่าไปตัดไม้ออกมาพิสูจน์
ปรากฏว่าแม่ตะเคียนเลยโกรธเลยเปลี่ยนเป็นไม้มาฆ่าแต้หรือเปล่า

มันมองไม่เห็นหน้าเขาต้องคอยหันมาอย่างนี้

ไม่เคยเห็นคนกลับไหว้ไม้มะค่าแต้ อืม ไม่ทีนี้ นี่

เท่าที่ทางติเองเนี่ยลงไปฝังตัวอยู่ที่บ้านกกอกเนี่ย
ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงวันนี้ก็ยังไปมาอยู่

แหมนี่คือน้ำลายนะ กูเห็นทันทีเลยเนี่ยครับ

ไม่เคยนะครับเคยเห็นแต่พูดเสียงดังบ้างอะไรแบบนี้

ของจะขึ้นเสียงดังเอะ
เหมือนไม่พอใจอะไรมันก็จะ อาบ เหมือนอารมณ์แปรปรวน อะอย่างนี้
คือติอาจจะไม่เคยเห็นแต่เคยไปถามชาวกกอกแล้วว่าลุงพลเป็น นิสัยแบบนี้ ไหม เป็นเออ
เป็นครับ ใช่ครับ อ๋อเขาเป็นคนเกรี้ยวกราดอยู่แล้ว
เขาเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วคืออารมณ์แบบว่าแรงอยู่แล้ว
เป็นคนเป็นคนพีคง่ายอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเอาแล้วที่เรารู้จักกันมาตอนแรกต้องถามว่า
ก่อนหน้านี้สื่อนำเสนอจนลุงพลเป็นซุปเปอร์สตาร์

เป็นพระเอกทำไมอยู่ดีก่อนเข้าเครื่องจับเท็จไม่เท่าไห
ทำไมมันจากหน้ามือพลิกเป็นหลังมืออย่างนี้
จริงแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าจริงแล้วลุงพลก็เป็นคนแบบนี้แหละ
แต่เพียงว่าจะมีอาการแบบสงบ สงบเงียบๆหลังจาก เกิดเรื่องขึ้น

คือเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาเป็นคนแบบนี้แต่เปลี่ยนเมื่อมีเหตุการณ์

คือเขาเป็นคนฉุนเฉียวแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
เป็นคนที่แบบว่าบางทีระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
ครั้งหนึ่งเคยมีปัญหากับทางณแต
ซึ่งเป็นน้าของทางชมพู่เรื่องของด้วง
ตอนนั้นน่ะคือตั้งแต่เนี่ยเขาเอาด้วงมาเนี่ยมาเพาะเลี้ยง
ปรากฏว่าทางลุงพลเองเนี่ยก็เหมือนแบบเพิ่งจบปราดหมู่บ้านไปเรียน
หมู่บ้านมาก็มาพยายามที่จะมาพูดคุยมามาแบบเออเนี่ยจะทำอย่างนี้อย่างนี้

โมโหลุงพลก็จับเนี่ยโต๊ะหินอ่อน
เครื่องเลยเหรอเครื่องเลย
อย่างนี้ไงนะ เออเขาก็ยกทิ้งเลย

มีร้องเพลงบ้างมีเรากีต้าบ้าง

จอกับหลังจอความอมหิตมันเหมือนกันเออ
อีบ้าอย่างฉันน่ะมันอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่หรอก
ก็คือมันเป็นธรรมดาบางทีแบบภาพที่ออกไปมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายอะไรอย่าง
เห็นเขาไปสัมภาษณ์คุณป้าสองคนเขาบอกว่าเวลามีประชุมหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านเนี่ยบางทีก็ไม่อยากไปเพราะว่าแกจะเป็นแบบเสียงดังแบบอะไร
เนี้ยดูแล้วก็จะพูดอยู่คนเดียวอันนี้ฟังมาอีกทีนะ ตัวตัวติเองตอนนี้เนี่ย
ยังต้องไปทำงานที่กกอกอยู่ไหม ก็ยัง ไปอยู่นะ ไปครับเดี๋ยวไปครับ ไปเมื่อไหร่
คาดว่าพรุ่งนี้ครับผม ใช่ พรุ่งนี้ก็ต้องไปอีก นี่คุณกลับมาแป๊บหนึ่ง
ถามจริงคดีนี้มันจะจบยังไงถ้าสมมติในมุมนักข่าวแบบคุณเนี่ย
อย่างที่ไทยรัฐของเราก็ติดตามกันมาตลอดบ้านกกอกจนแบบโอ้โหต้องยอมรับ
เรตติ้งชนะละครไปด้วยช่วงนี้เห็นก็แบบว่าถึงขนาดบอกว่า
แค่ลุงพลกลับมาไม่สองสามวันเนี่ยเรตติ้งก็ขึ้นมาสูงขนาดนั้นอืม
เป็นยังไงไอ้เรื่องเนี้ยมันใครเป็นคนน่าสงสัยอืมเอาตามที่น้องคิดเลยอะ
อ่าก็คือที่ผมคิดนะครับก็คือคนที่ใกล้ชิดชมพู่
แล้วก็เข้าถึงตัวน้องชมพู่ อืมแต่เรื่องนี้เขาบอกคดีเนี้ย
เราจะเห็นว่ามันไปทางศัยส่งศัยศาสตร์เป็นความเชื่อ
มันมีจริงไหมแถวนั้นก็มีความเชื่อเรื่องศัยยาศาสตร์
ความเชื่ออะไรอย่างงี้ไหม ก็มีนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็น
หมู่บ้านแบบเล็กเล็กฮะอยู่ในดงเขาแล้วตรงนั้นก็คือ
แต่ก่อนเป็นพื้นที่ของคอมมิวนิสต์ด้วย ซึ่งชาวบ้านเนี่ย อืมอืม
เขาก็จะมีเรื่องของความเชื่อเดี๋ยวก็เรื่องศัยศาสตร์
อืม ตรงนั้นเขามีกันอยู่แล้วถึงแบบว่าตอนเจอศพมีการตัด
ผมตัดผมอันนั้นน่ะ ใช่ครับ อืมทีนี้ติพี่พี่ถามหน่อยว่า
ในกรณีของตัวลุงพลเองเนี่ยนะก่อนหน้านี้ จำเป็นไม่ต้องไปขอเขา
ถ่ายรูปไปขอเขาทำข่าวเพราะวันนี้ล่าสุดเนี่ยเขา พุ่งมาที่ติ
คนเดียวเลยแล้วก็เอาอกมากระแทกเนี่ยแล้วก็ถามว่าขออนุญาตก็ยัง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายรูปผมมาละเมิดสิทธิ์เขาเนี่ยธรรมดาต้องขอเขาไหม
ไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะปกติไม่ต้องนะครับ เขาเป็นคนที่ให้ความร่วมมือ
สื่อมวลชนอยู่แล้ว ใช่ครับ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยพูดใช่ไหม
เขาต้องการให้สื่อไปสัมภาษณ์เขาเยอะอยู่กับเขาใกล้ตัวเขา
เพราะกลัวถูกคนใส่ร้าย ตอนนั้นเขาบอกอย่างนั้นใช่ครับ
แต่พอวันนี้เขาบอกไม่เอาสื่อแล้ว ไม่เอาสื่อแล้วจะเอาแบบ
เบอร์อะไรแบบเนี้ยครับ อ๋อคือยูทูบเบอร์คือแสดงว่าตอนนี้โอเคอะ
มันมีสื่อทีวีกับสื่อสื่อออนไลน์อย่างพวกเรานี่ถือว่าเป็นสื่อทีวี
ถูกต้องไหมฮะใช่ครับตรงนั้นก็บอกยูทูบเบอร์มีสื่อออนไลน์ใช่ครับ
เขาจะเอาสื่อออนไลน์ ก็แปลกดีเนาะ เพราะอะไรก็เหมือนกับว่า
ก็ก็เหมือนกับว่าเขาควบคุมได้ สั่งได้อย่างอย่างเรื่องเหตุการณ์
เมื่อวานเนี้ยเขาบอกว่า ให้ลบคลิปลบคลิปอย่าถ่ายอย่าถ่าย
พวกยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ก็ลบจริง ก็ต้องลบสมมุติรู้
ลุงพลพลาดอะไรออกไปเขาจะบอกว่าเอออันนี้อย่าเอาออกนะเขาทำได้
แต่พอเป็นสื่อหลักปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่าสื่อหลักก็ต้องนำเสนอไปตามข้อเท็จจริงที่เห็น ไม่ได้
จุดอะไรที่เขาบอกว่ารู้สึกว่าลุงพลเนี่ยเขาโกรธสื่อทีวีอย่างพวกเราเหมือนกับ
เขาไม่อยู่ดีจากเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับเราทำเป็นเรียลิตี้
เขาเลยกันนะฮะเราติดตามเขาประหนึ่งเรียลิตี้ประหนึ่งละครเลย
อยู่ดีอะไรที่แบบความเปลี่ยนแปลงที่แบบเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเลยว่า
อยู่ดีดีแกมาบอกผมว่าแกไม่ให้สัมภาษณ์สองเดือน สองเดือนวันที่นั่งเล่น
บ้านเขา ไอเป็นสาราสาราวัดภูหลวงครับ อ๋อสาราวัด ที่เขานอนเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจ หลวง
ตอนนั้นคุณถามอะไรเขาเขาถึงไม่ตอบเขาถึงจะบอกว่าสองเดือนเข้ามาสัมภาษณ์กัน
ลุงเออเนี่ยคุณอัจฉริยะเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะถงถามนู่นนี่นั่นประเด็นนู่นนี่นั่น
เขาก็บอกสองเดือนไม่สองเดือนไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์
วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับลุงพลได้ยินใช่ไหมเขาหลุดมาคำนึง
ตอนที่ผมพูดถึงคุณอัจฉริยะผมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปเจอคุณอัจฉริยะใช่ไหม
วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้า แล้วปรากฏลุงพลพูดมาบอกว่าเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากจะสัมภาษณ์ก็เพราะแบบนี้ นี่ครับ
พอพูดพอได้ยินเสียงชื่ออัจฉริยะปุ๊บเขาเหมือนกับ
มีปฏิกิริยา มีอ่ามีปฏิกิริยาขึ้นมา ติได้ยินใช่ไหมเหมือนพี่ใช่ไหม ใช่ครับ
ได้ยินครับ เออนั่นน่ะผมก็งงอยู่เหมือนกันแต่คุณอัดเนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำเรื่องไปว่า
ไอ้ไม้อันนี้เนี่ยมันถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าถูกต้อง
เป็นคนแฉแหละหรือแม้กระทั่งวันนี้คุณอัจฉริยะก็อาจจะแบบ
เพราะการที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คด้วยหรือเปล่าที่เขาโพสต์ทำนองว่ามีเอ่อ
นางฟ้า เทวดา เออ อะไรอย่างเงี้ย สองซิมสองซิมนะเขาบอกนางเป็นสองซิม เออ
นางบอกว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นนางฟ้าเทวดาแล้วก็แกก็บอกลุงพลเป็นคนสองซิม
ก็คืออาจจะเป็นอารมณ์อารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างนี้
ซึ่งตอนแรกแล้วลุงพลก็เหมือนกับว่า ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเอาในในในสาธารณะคนติดตามข่าว
นี่หมอปลาหรือใครเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ พอปิดหน้าอย่างนี้
กูก็ไม่รู้ไงเห็นแต่ข้างบนขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ เขาบอกเนี่ย

ลุงพลป้าแตนกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักเลย

เริ่มแรกเนี่ยการการให้การของลุงเขาอะคือ

ลุงพลกลับกลายเป็นคนให้การไม่ตรงกันเลย

เออว่าว่าคือแกพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง
คือผมเองก็เคยสัมภาษณ์แก

ผมก็ฝากบอกลุงไปหลายครั้งแล้วว่าการที่จะพูดอะไรข้อเท็จจริงออกมาเนี่ยมันต้องชัดและต้องเหมือนเดิมถ้าไม่งั้นมันจะตกเป็นจำเลยสังคมแล้วก็กลายเป็นที่จับตามองว่าเฮ้ยคุณมันใช่หรือไม่ใช่
ผมยกตัวอย่างวันนี้ผมมีโอกาสพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้ง
อย่างเช่นกรณีของโทรศัพท์นะฮะ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าลุงพลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะ

ลุงพลมีโทรศัพท์มือถือแค่หนึ่งเครื่อง

ทั้งบ้านมีหนึ่งเครื่องแต่ใช้ซิมเนี่ยสองอัน
คือในหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมีสองเบอร์อยู่ในนี้นะฮะ

ผมก็มีโอกาสไปถามลุงพลอยู่เหมือนกันนะครับ

ลุงรู้ได้ยังไงว่าชมพู่หายไป

แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ก็คือว่าตัวสดิ้ง
ซึ่งเป็นพี่ของชมพู่เนี่ย

พอรู้ว่าน้องหายก็เดินไปหา

น้องหายให้ตามแม่หน่อย
แตนก็เอาโทรศัพท์มือถือ

มาจากลูกชายซึ่งกำลังเล่นเกมอยู่

หาสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของชมพู่

อยู่บ้านแล้วโทรไปหาแม่

ถูกป่ะ สองหลังจากนั้นลุงพลเองก็มาบอกบอกว่าอ๋อไม่ใช่ โอ้ย
หรอกสดิ้งเดินไปบอก พอไปไล่ถามสดิ้งสดิ้งบอกว่า ไม่ ไม่
ไม่ได้ไปเจอลุงพลไม่ได้บอกลุงพลถูกไหมถูกไหม
สามหลังจากนั้นลุงพลเปลี่ยนอีกลุงพลบอกว่าอ๋อนู่นแน่ผมขับรถไปที่
ไปรับพระ หลังจากนั้นกลับมาหาเมียมาสักสิบโมงกว่าถึงจะ
มารู้ข่าว แต่พระบอกไงไม่ใช่อาตมาเนี่ยถามว่าทำไมโยมถึงมาช้าจัง
ลุงพลบอกว่าอ๋อพอดี หลานหาย
แสดงลุงพลรู้ไปก่อนแล้ว เข้าใจป่ะ
คือเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยคือลุงพลเนี่ยจะพูดเนี่ยไม่เหมือนกัน
เหมือนกันสักครั้งสักครั้งเลยเออซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ตาม
ก็มีการสัมภาษณ์ผมก็คุยผมก็เก็บอยู่ในใจมานานแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงเออแต่วันนี้คือมันมีประเด็นแบบนี้
เกิดขึ้นก็เลยอยากจะออกมาบอกว่า ลุงพลก็ต้องพูดอะไรให้ชัดเหมือนกัน
บางทีเพราะว่าเวลาผมถามแกเนี่ยบอกลุงพลผมถามตรงนะ
ทำไมลุงพลพูดกับผมสัมภาษณ์กับสื่อพูดกับตำรวจเนี่ยแต่ละครั้ง
ไม่เหมือน กันเลย ผม ถามลุงพลเลย ไม่เหมือนกันเลยอ๋อหนูถามแบบ นี้เลย
ลุงพลตอบไงหรือเปล่า อ๋อเป็นธรรมดาครับคนเราพูดความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง อ้าว โอ้
ผมก็บอกผมยังพูดลุงพลเลยบอกว่า ความจริงมีหนึ่งเดียวสิ
ถ้าลุงพูดแบบนี้ขอโทษนะก็บันไลสิครับ นี่ผมพูดต่อหน้าลุงพลแบบนี้แล้วออกออกข่าวด้วย
เนี่ย เรื่องนี้พี่ติว่าไง
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ท่านบอกก่อนนะไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาลุงพลนะแต่แค่พูดให้ฟัง
ความรักว่าเออพอพูดไม่เหมือนกันมันจะกลายเป็นที่จับตามอง
เท่านั้นเอง อ่า มันจะน่าสงสัย จ้า พี่ติเร็ว แล้วความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลง อะแอง
ที่ถามเมื่อกี้อันนี้เขาถามว่าอยากจะรู้ว่าอ่า
ก็ถามมา หมอปลาถามว่าห้องน้ำอยู่ไปทางไหนครับ
อืมเรียกว่าคนใกล้ชิดนั่นแหละคนใกล้ชิด
พี่ต้องลงพื้นที่ต่ออย่างเงี้ย อะพี่ต้องไปเจอน้องฟ้าไหมคะ?
ไปเจอพี่ฟ้าป่ะพวกเนี้ย ฟ้ากลับมาแล้วครับ ออกฟ้ากลับมาแล้ว
ครับ แล้วแล้วอย่างเงี้ตอบจากนี้ไปเวลาจะสัมภาษณ์ลุง
เขาเนี่ยจะต้องยังไงดีต้องมีการวางแผนไหมเออ
ไม่ต้องแล้วแล้วอีกอย่างเราคงจะไม่เดินเข้าไปในพื้นที่
บ้านเขา อ๋อก็คือแบบเราก็จะเราเราก็จะมีระยะของเราแล้ว
พี่ติคนคนเนี่ยเขาว่าคนใกล้ตัวแหละเอาอย่างนี้ถามใหม่
พี่ว่าจุดประสงค์ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเกิดจากเออทำไม
อะไรอย่างเงี้ย ทำทำไม ทำทำไม ทำไม ต้อง ฆ่าหรือทำไมชมพู่ต้องตาย
ออพี่ว่ายังไงเอาตามความคิดพี่อะ บางทีตอนที่มันมีทั้ง
แบบว่าศัยยาศาสตร์มีทั้งแบบพลั้งมือ เออมันหลายอย่าง
ผมมองว่าพลั้งมือมากกว่าพลั้งมือ ผมมองว่าพลั้งมือ
แล้วอะไรกันนะ พลั้งมือแล้วอุ้มไปทำไม พลั้งมือ ไม่ใช่พลั้ง
มืออาจจะตีคำว่าพลั้งมือเนี่ยอาจจะตีเขาหรืออะไรอย่างนี้ชมพู่
อาจจะแบบว่า งอแง อ่าพลาด เหมือนเด็กร้อง อ่า แล้วอารมณ์ขึ้น อืม
เป็นไปได้เหรอ อืมอัน แล้วที่ต้องตัดผมตัดเผ้าตัดอะไร
อย่างเงี้ย ก็เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์หรือเปล่าครับ
นั่นแหละ หรือว่าเบนประเด็นให้สนใจไปทางนี้ ไม่รู้ เราไม่รู้
ที่เขาบอกว่าดึงข่าวกันไปยาวยาวยาวอย่างเงี้ย
มีคนได้รับผลประโยชน์จริงไหม หมายถึงมีเรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย อืม อืมก็น่าจะมีครับน่าจะมี แค่
ถ้าถ้าพี่ติพูดว่าอืมแปลว่ามี น่าจะมีเขาบอกโอ้
ตายมันจะต้องมีเดี๋ยวจะได้เงินเห็นเงินล้าน
กันจริงไหม อะเนี่ย อันนี้คือ น่าจะจริงก็คือน่าจะจริงครับ
คำถามที่สังคมต้องการอยากจะรู้ ทั้งหมดคุณคิดว่าถ้าสมมติ
จากการติดตามข่าวมาตั้งแต่พฤษภาคมคุณคิดว่าพลั้งมือ
ใครคนใดคนหนึ่งคุณ ก็ต้องบอกไปด้วย ใช่จากจากใครคนใดคนหนึ่ง
เราจะมีการนำขึ้นไปไว้ข้างบน ก็คือเด็กถ้าสมมุติ
อันนี้เราฟังแบบผู้เสพอันนี้ในฐานะผู้เสพข่าวแสดง
ว่าพลั้งมือน่ะเด็กตายข้างล่าง แล้วมีการเคลื่อน ข้างล่าง
ย้ายตอนตอนที่จะยกขึ้นไปน่ะต้องเป็นศพแล้วศพน่ะ
เอาขึ้นไปข้างบนครับคุณบอกอย่างนี้ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้
ว่า เด็กตายข้างล่างแล้วเอาขึ้นไปหรือเอาขึ้นไปแล้ว
ตายข้างบนยังตอบไม่ได้ต้องรอให้ตำรวจแถลง
ตำรวจจะแถลงออกมาเนี่ยความจริงทั้งหมดว่า
ใครฆ่าชมพู่เนี่ยเราจะรู้กันจริงอย่างที่คุณหนุ่ม
บอกอย่าพูดว่าสิบห้า สิบห้าอาจจะยังไม่รู้สิบห้ากุมภาอาจจะยังไม่รู้
อาจจะไปเป็นสิ้นเดือนกุมภาใน
ในมุมนักข่าวคิดว่าตำรวจน่าจะรู้จริงเนี่ยเมื่อไหร่
รู้แล้วมั้งตอน ว่านั่นเขาน่าจะรู้แล้วล่ะ
ตอนนี้เขารู้อยู่แล้วเพราะพบตรเคยพูดอยู่แล้ว
พบตรก็เคยพูดอยู่แล้วให้เขาชะล่าใจไปก่อน

อันนี้คือพบตรเนี่ยพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ เมื่อปีที่แล้ว
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมตอบทางคุณติแล้วกัน
คือจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยมาเนี่ย
ตำรวจเนี่ยพอจะมีเขาของคนบางคน ที่สามารถชี้ไปได้ว่า

แต่ประเด็นที่ยังไม่สามารถจับและออกหมายจับได้เนี่ย
เป็นเพราะว่ายังไม่มีหลัก ฐานชี้ชัด ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยง หลักฐาน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปจับเขาแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่เนี่ย
เขาสู้ปุ๊บเขาหลุดออกมาตำรวจเสีย

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปจับใครสักคนนึงเนี่ย
มันต้องชัดในหลายมุมในหลายด้าน
เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยต้องมีความจำเป็น
จะต้องดูแลทั้งรอบด้านทั้งหมดว่า
จะทำยังไงที่จะตีตีตีตะโขบเข้ามาให้มันแบบว่า

พวกเราตอบกันไม่ได้หรอกต้องให้ตำรวจเขาแถลงกันมา ใช่

เพราะว่าคำเดียวก็คือตำรวจก็จะต้องเป็นคนบอกว่าโอเค
การตายของชมพู่แสดงว่าตลอดระยะเวลาตำรวจเขาทำงานมาตลอด

แต่นี้ความสงสัยขอถามพี่ตีนิดนึงนะคะ

ก็ยังเป็นเมียลุงพลอยู่ครับ โอเคครับไม่รู้
อาการคือตอนนี้คนเห็นแต่ภาพลุงพลไง

พี่ไปอะพี่ไม่ค่อยเจอป้าแตนเลยครับ
ไม่ค่อยเจอเขาไม่เขาไม่ค่อยออกมาเอ่อ

ใช่วันนั้นไปเจอครั้งเดียววันที่สิบสี่ก็ไปเจอบนวัดภูหลวง

เพราะอยากจะรู้ว่าตอนนี้เห็นแต่ลุงพลลุงพลไงคะอืม
อย่างเมื่อวานพี่ตอนที่เขาเอาอกมาใกล้พี่กัน
เดี๋ยวเขาหาว่าเกินเลยอย่างนี้

เหมือนของของขึ้นนะครับ

แล้วพี่ประเมินสถานการณ์ไหมถ้าเกิดปุ๊บเข้ามาพี่ทำไงอะ
ก็พี่ก็เลยเนี่ยเอาอกสู้ไว้ก่อน

เป็นค่าย อ๋อที่บ้านเป็นค่ายมวยเห็นรูป
เขามีการแชร์รูปคุณเป็นนักมงนักมวยกันนะ

ที่บ้านมีค่ายมวยแต่แกขึงเวที

เดี๋ยวถ้าอะไรจะสู้ไหม

จริยธรรมทางด้านความเป็นสื่อสูงมาก

เพราะว่าตอนนั้นคือมันเหมือนแบบเราเป็นสื่อ

มันเป็นจัญญาบันชนิดหนึ่งของพวกเรา ก็แบบไม่ไม่อยากนั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเขาทำเรามา

เดี๋ยวก่อนนะข้างนี้ฟ้าข้างนั้นนะใคร

หรืออะไรคือใส่ชุดนี้เนี่ยคือ
กางเกงน้ำเงินนี้ใส่เพื่อใส่แล้วไปว่ายน้ำใช่ไหม

ผมมีคนถามมาเขาว่าพี่ติหล่อขนาดนี้มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วครับ เออ โอ้ย เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ แฟนอยู่ที่ไหนแฟนอยู่ที่ไหน กกตูมที่ใกล้ๆที่ กกตูมครับ ใกล้ๆกกอก เอ้ามัน อันนี้จริงเหรอ เอ้า อันนี้จริงไม่จริง อันนี้จริงหรือเปล่า นี่จริงเหรอ จริงครับ ไปได้แฟนตอน
อยากจะบอกคนที่ติดตามข่าวลุงพลอย่างที่เราบอกว่าทำทั้งหมดคดีจะเป็นยังไงตำรวจน่าจะสรุปเร็วนี้
เราจะต้องรอฟังจากตำรวจคดีทั้งหมดจริงอยากให้คนติดตามข่าวเนี่ย

ถ้าเราเข้าไปดูเข้าไปอ่านเนี่ยเราจะต้อง กรองแล้วกันก่อนนะ ฮะ

ไม่ทันได้กรองอะสิมัน เพราะไม่งั้นก็
ไม่งั้นถ้าไม่งั้นก็จะอินตามไปแล้วก็จะกลายเป็นแบบเป็นแบ่งแบ่งฝักแบ่งฝ่าย

ไม่เอานี้ดีกว่าวันนี้ลุงพลเขาแถลงแล้วเขาขอโทษคุณ
เขาขอโทษทางฟ้า ให้อภัยเขาไหมหรือคุณคิดว่าจะยังไงมีคำพูดอะไรอยากจะบอกเขา
ผมก็ต้องดูพฤติกรรมเขาก่อน
เพราะว่าทำทำปุ๊บแล้วแบบว่าจะมาขอโทษ
มันก็ไม่มีแบบไม่มีความหมาย
ใช่เดี๋ยวก็ทำใหม่ได้ถูกไหมครับ
มีเสียงลุงพลไหม มีไหมอ่า

ที่เขาขอโทษมีไหมอะลองดูสิ

สำหรับภาพที่ออกไปนะครับมันอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ถามว่าผมอยากให้เกิดขึ้นไหม

เป็นภาพที่ดูไม่ดีเนอะ
ถ้าว่าเป็นทางสื่อเนี่ย

ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นการไม่ให้เกียรติสื่อนะครับ
ถ้าผมผิดนะครับผมก็ยอมรับผิดนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นทางน้องฟ้าเองนะครับ

ซึ่งเป็นบุคคลที่ผมพยายามที่จะเข้าไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งภาพมันออกมามันรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่ง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลุงพลเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ลุงพล ต้องชี้แจงได้ว่าลุงพลเคยพูด มาเสมอว่า
ลุงพลเป็นคนพูดจาโผงผางพูดตรงไปตรงมานะครับ

อันนี้ผมก็ต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ทุกช่องด้วยนะครับที่มีภาพหลุดออกไปแบบนั้นนะครับ
ซึ่งลุงพลก็ สัญญาแบบลูกผู้ชายนะครับว่า
จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับ
อันนี้ก็แจ้งให้สื่อมวลชน

รู้สึกไงบ้างวันนี้ได้ดูคลิปนี้แล้ว

ใช่ครับ ใช่ ดูดูก่อนเนาะ

ไม่อากาศเอออากาศที่บ้านกกอกเป็นไง

ม่อนแจ่มมายังหนาวไม่เท่ากกอก แล้วเวลาหนาวพี่

หนุ่มครับ

เส้นมันพันลิ้น
พี่หนุ่มครับ พี่ติเขา

เขาก็ยืนยันว่าเขายังทำหน้าที่เหมือนเดิม

สิ่งที่เรามานั่งถามเนี่ยไม่ได้มากดดันคุณติเขาว่า

เพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าเขาทำงานในพื้นที่เนี่ย
ความคืบหน้ามันเป็นยังไงอะไรต่างนานาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าเอ๊ะมานั่งเอาคำถามมาถามเขาว่าแบบ
คนนั้นเป็นคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ

ประชาชนรอบข้างที่ไม่เกี่ยวอะที่หมู่บ้านเขาอยู่กันยังไงคะ
หมายถึงเขาสงบกันดีไหมหรือว่าดูเขาไม่มีความสุขกัน
อย่างล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าชาวบ้านเขาจะไม่มีความสุขกันครับ
เขารวมตัวล่ารายชื่อกันไป ร้องเรียน
ให้ยูทูบเบอร์เนี่ยออกไปจากหมู่บ้าน

เพราะบางทีบางทีไปถ่ายอย่างนี้ก็ไปถ่ายโดยที่ว่าไม่ขออนุญาตเขาแบบนี้ครับ
พี่ถามนิดนึงดิอย่างวันนี้ลุงพลได้ยินใช่ไหมที่ลุงพลเขาพูด
บอกว่าที่ผมถามว่าเนี่ยชาวบ้านกรอกเขาอยากให้เอาเอายูทูบเบอร์ออกไปอะไรอย่างเงี้ย

บอกว่ายูทูปเปอร์เขาก็แบบไม่ได้มาทำอะไรให้เสียหาย

บางทียูทูปเบอร์เขาก็ไม่ได้ถ่ายอยู่แต่ที่บ้านลุงพลครับ

ไปนู่นไปนี่ไปแบบภายในหมู่บ้าน

บางทีชาวบ้านเขากำลังยืนซื้อของ

อ้าวมีกล้องอยู่ข้างหลังแล้วเราแบบ

เห็น เยอะ เออเออ มันเยอะไง

เขากันเองอะมันยังมีความ เกรงใจ ใช่มี ภาษา เดียวกันเนาะ
ความเกรงใจอย่าถ่ายนะอย่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ

แต่บางทีคนต่างถิ่นเข้ามาอย่างนี้มันก็กังวลใจ
กลัวไหมถ้าเกิดกลับไปครั้งนี้จะต้องไปนั่งเจอ
ยูทูบเบอร์คนอื่นที่มาจากต่างถิ่น
แล้วจะต้องมีปัญหากับติซึ่งเป็นสื่อหลัก
ไม่ครับเพราะผมผมทำงานอย่างเดียวเน้นทำงานเนี่ย

ไม่ให้ถ่ายนะครับอันนี้เป็นที่นี้ไม่ได้นะ

ใช่ที่ลุงพลนั่งแล้วไม่คุยแล้วก็มียูทูบเบอร์
บอกคุยกับพี่ติแล้วนะ

ก็บอกแล้วไงไม่ต้องมาคุยแล้วไม่ต้องมาคุยแล้ว
แต่คือพวกผมก็ยังอยากได้ยินจากปากของลุงเขา

ถ้าจะไม่ให้ถ้าไม่ให้สัมภาษณ์ก็บอกไปเลยเออไม่ตอบนะไม่พูด
เออแต่เขาอ้างว่าเขาคือเขาอ้างว่าเขาคุยกับผม
แต่ผมเดินเข้าไปคุยกับเขาเฉย
ไม่ได้มีแบบนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรแบบบันทึกบันทึกอะไรแบบนี้
อืมอ่าอืมอ้าวโอเค
สุดท้ายอยากฝากบอกแฟนไทยรัฐยังไงฮะเชิญฮะ
ฝากติดตามไทยรัฐทีวีช่องสามสองด้วยครับ

ก็เป็นนี่นักข่าวตัวเอ๊ของทางไทยรัฐทีวี นักข่าวนะคะ
มีงานที่ไหนไปที่นั่นมีเรื่องที่ไหนมีข่าวไปที่นั่นนะ
นักข่าวนะไม่ใช่สายสืบ ใครคนอยากเห็นหน้าแฟนพี่ค่ะ มีวางไอจี อ๋อ
ไหมคะ ไอจีไอจีไม่เล่นครับไอจีไม่ค่อยเล่น
นักข่าวนะไม่ใช่สายสืบ เห็นหนวดและสยิว
ขอบคุณคุณติครับ ครับขอบพระคุณครับ นะครับเอาพักกันก่อน
ลงทะเบียนคนละครึ่ง คนละครึ่งเขาเรียกว่าบัตรคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์หายากมากเขาบอกงี้ อะโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ ค่ะ Be Nice Love Me.
พีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบล
ล่า ไปค่ะ
เราลืมเรื่องรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิดสิบเก้านะฮะ

ตัวเลขค่อนข้างจะสบายใจหน่อยมันเป็นหลักร้อยอะ
มันแค่ห้าสิบเก้าคนนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสาม คน
แต่เรารักษาหายป่วยกันแล้วเนี่ย เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะฮะ
แล้วก็แน่นอนวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน
ยอดรวมของผู้เสียชีวิตวันนี้ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดคน
ก็ไปดูกันว่าสำหรับรายละเอียดของผู้เสียชีวิตเพิ่ม
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปดปีนะฮะอยู่ที่จังหวัดตาก
อาชีพของเขาเนี่ยรับส่งแรงงานเมียนมาร์
เพราะฉันใกล้ชิดโดยตรงอยู่แล้ว
เพราะว่าจุดที่เขาขับรถรับส่งเนี่ยนะครับ
ตรงด่านสะพานสองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย
เขาเริ่มป่วยประมาณสิบหกสิบเจ็ดมกราธันวาคม
ก็เป็นเดือนแล้วเนาะนะครับแล้วก็ไปตรวจวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
หมอแจ้งว่าคออักเสบต่อมาอาการไม่ดีขึ้น
เขาก็เลยเข้ารับการรักษาอีกครั้งหนึ่งก่อน
พบว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดนะฮะ
จากนั้นอาการมันก็ซุดลงซุดลงซุดลงซุดลงเรื่อยในที่สุดก็เสียชีวิตนะครับ
ทางด้านแพทย์หญิงอภิสมัยเนี่ยระบุเพิ่ม
แต่ว่าผู้ป่วยรายนี้เข้ารับการรักษาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้า

แล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยพยายามอย่างหนักที่จะช่วยให้ปลอดภัยนะฮะ
แต่ในที่สุดอาการก็แย่ลงครับแต่แล้วก็ไม่ตอบสนองการรักษาก่อนจะเสียชีวิตในที่สุด
วันนี้ผู้ป่วยคือการติดเชื้อในประเทศเราเหลือยี่สิบแปดคนนะฮะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาปฏิบัติการค้นหาเชิงลุกเนี่ยยี่สิบสามคน
วันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช
พยาบาลที่เมื่อวานเขาบอกว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ที่ศิริราชเนี่ยติดนะฮะ
วันนี้ข่าวทั้งวันคือผู้ว่าสุดห่วงผู้ว่าสุด
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ย

ต้องติดตามอาการชั่วโมงต่อชั่วโมง
เพราะพบว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ปอดฮะ
แล้วก็พบปัญหาการดื้อยาหลายชนิด
คือเขาพยายามให้ยาไปเนี่ยก็มีการดื้อยาหลายชนิดเหมือนกัน
ซึ่งทีมแพทย์เนี่ยได้มีการปรับยาปฏิชีวนะตัวใหม่
ซึ่งคาดว่าแล้วก็หวังว่าน่าจะได้ผลดีครับไวกับแบคทีเรีย
ต้องเฝ้าดูอาการอีกประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากนี้
ว่าการให้ยาตัวใหม่เนี่ยร่างกายของผู้ว่าจะตอบสนองหรือเปล่านะฮะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเชื้อโควิดสิบเก้ามีการตรวจไม่พบเชื้อถึงสองครั้ง
แต่ผลกระทบส่งผลต่อการทำงานของปอด
คือตัวผู้ว่ารู้สึกจะไม่เจอแล้วเชื้อโควิด
แต่คราวนี้มันเอฟเฟคอยู่ที่ปอดแล้ว
มันการทำงานของปอดแล้วก็แบคทีเรียยังทำลายเนื้อปอดด้วย
ซึ่งสิ่งที่ต้องการก็คือตอนนี้การให้ยาปฏิชีวนะ
แล้วก็การนำเสมหะเนี่ยไปเพาะเชื้อดูดเสมหะออกให้มากที่สุดเลย
บอกอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อลดเชื้อในร่างกาย
ส่วนเรื่องของการทำงานของสมองก็มีผลกระทบ
เพราะว่าท่านเนี่ยมีอายุมากแล้วนะฮะแล้วก็มีโรคประจำตัว

อย่างที่เรารู้หลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้เขากัน
อธิษฐานให้ท่านรอดพี่ผัดเป็นห่วงนะ
เพราะว่าปอดเนี่ยมันเอาจริงแล้วคือแบบเลยแหละ
ถ้ามันเป็นแล้วมันลอยโรคมันจะยังอยู่แล้วก็จะไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย

อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะแห่ลงทะเบียนคนละครึ่งค่ะ

เก้านาทีนี่แหละค่ะเต็มแล้ว

ใช่ค่ะเป็นการเขาเรียกว่าเฟสสองเป็นรอบเก็บตกนะคุณผู้ชมนะ
นั่นแหละค่ะเก้านาทีเรียบร้อยเลยนะคะ
ก็คือหลักการก็คือจะได้รับคนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ
แล้วก็เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ล่าสุดพบว่าประชาชนเนี่ยแห่ไปลงทะเบียนกันอย่างมาก
ทำให้สิทธิ์หมดภายไปใน เก้า นาทีเท่านั้นนะคะ
ขณะที่โลกออนไลน์ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ส่งผลให้มีแฮชแท็กนะคะ
คนละครึ่งเฟสสามคือเฟสสองไม่พอแล้วนะคะ
พุ่งเทรนด์ในทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ทำให้หลายคนที่รอเนี่ยนะคะชวดการลงทะเบียน

ก็ตอนนี้ก็ขอกันมานั่นแหละนะเยอะเลยว่าให้มีเฟสสามด้วยนะคะ
บาทนะเมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรนะ

บัตรคอนเสิร์ตแบ็คพิงคุณแม่เพราะมันจองเต็มเร็วมาก
ใช่ค่ะ บัตรคอนเสิร์ตแบ็คพิ้งยังมีสิบกว่านาทีนะคุณแม่
อันนี้คือเต็มเก้าทีเต็มอะ มันมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ใช่

คน คนคงแบบว่ารออะ
เพราะว่าไปไหนอะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำทำการลงทะเบียนหรืออะไรนะ

ใครจะได้สิทธิ์นี้บ้างอะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง

เพื่อนหนูบอกว่าร้อยวันปีพ่อแม่ไม่เคยชม
ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าลงทะเบียนให้พ่อแม่ได้

ยากแต่ว่าก็พอมีประกาศออกมา

ทุกคนก็จะรอตอนเช้าตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแบบ
ใช่ นะล่าสุดอุ้ยตกใจมา

ฮะเห็นไหมหนูบอกแล้วคุณแม่
ตูมกักตัวแต่ก่อนหน้านี้คือมะตูมเนี่ย
ฉันไปไหนมา ไม่คุณคุณแม่ safe เพราะคุณแม่ระวังตัวตั้งแต่วันนั้นแล้วที่ที่คุณแม่ พูด ไม่คุณไปคุณไปทำอะไรคุณไปบาร์บาร์บาร์บาร์ด้วย ไม่ใช่นะ เราควรจะเป็นชาติแล้ว คุณแม่แล้ว เขาไปตรวจที่ไหนอะ อย่าพูดสิ ฮะเนี่ยฮะตอนนี้มะตูมเดี๋ยว

นั่งเครียดอยู่ว่ามะตูมติดโควิดเพราะฉะนั้นก็ต้องไล่ไทม์ไลน์แต่คือโอเค
แต่แต่การฟักตัวนานมากเพิ่งรู้เพิ่งออกผลเพิ่ง

เพิ่งผลตรวจออกมาไม่กี่วันเนี่ยที่วันนี้ที่เชียงรายแตกแล้ววันนี้

ใช่ก็คือเชียงรายเขาไม่มีผู้ป่วยมานาน
ไม่แต่นางอยู่ห้องตลอดนางไม่รับงาน

เคสเชียงใหม่เนี่ยที่ไปวอร์มอัพเนี่ย

นางไปเชียงรายมาวันไหนนะ
นางตั้งแต่ปีใหม่ก็คือนางกลับมาจากนางกลับปีใหม่

ปีใหม่วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบวันแล้วนะ

ใช่ไง โอ้ ฟักตัว นานเหมือนกันนะ บ้า ยี่สิบวัน เนี่ยนะ

เทปที่แล้วเนี่ยพี่ผัดต้องไปถ่ายรายการกับเขา

คุณแม่เราไม่ได้เจอกันนะหนูไม่ไป
บอกอ้าวทำไมเขาบอกหนูกักตัวเอง

นี่ไง

โทรถาม

วันนี้เราได้ข่าวอ่านข่าวคุณบุ๋มประนักดากันนะครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกนะครับ
ว่าบุ๋มปนัดดาเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความเนี่ยอืม
เหลือบชั่วในวงการบันเทิง

งานนี้ก็เลยทำเอาบรรดาแฟนคลับเนี่ย

ต่อมาเนี่ยบุ๋มได้ลงภาพพร้อมระบุข้อความว่า
จับโมเดลลิ่งเลวได้แล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้อาณาจารย์เด็กมากกว่าสิบคน
แถมเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคนในวงการหลายคนด้วย
บุ๋มขอรอผู้ใหญ่ตัดสินใจว่าจะแถลงข่าวเองหรือยังไง

ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยว่าติดตามคดีนี้เนี่ยมาหนึ่งปีแล้วนะครับ
โดยทำเป็นโมเดลลิ่งทำออร์แกไนเซอร์
ยังบอกชัดตอนนี้ไม่ได้ขอปรึกษากับผู้ใหญ่อีกหน่อย
ซึ่งมีภาพมีคลิปที่นำไปขายนะฮะ
มีเด็กโดนเยอะส่วน หนึ่งเพราะพ่อแม่เชื่อใจ
ในขณะเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่า
ตำรวจชุดสืบสวนสพหาดใหญ่นะครับ
ร่วมกับชุดปราบปรามโจรกรรมรถสพหาดใหญ่เนี่ย
ได้จับกลุ่มนายพงศักดิ์มั่นคงวิวัฒน์นะครับ
อายุห้าสิบสี่ปีแล้วล่ะเป็นแมวมองโมเดลลิ่งนะครับ
ในสองข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ย
เพื่อไปทำการอนาจารย์แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากพ่อแม่เขา
อันนี้แหละสำคัญที่สุด ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปทำอนาจารย์
การกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่ถึงเกินสิบสามปี
เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยอมก็ถือว่าผิดก็ถือว่าผิด
แล้วก็มีการยึดของการโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
จำนวนสองชุดขนาดนี้ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะ
ก็คือบุ๋มปนัดดาเป็นคนเปิดข่าวนี้นะครับ
สำหรับพฤติกรรมของคุณพงศักดิ์เนี่ยตำรวจเขาก็ไปสืบมาแล้ว
ก็ได้รับแจ้งความร้องทุกข์จากผู้ปกครองคนหนึ่งว่า
ลูกสาวเนี่ยถูกนายไอ้โมเดลลิ่งอันนี้แมวมองโมเดลลิ่งอันนี้นะครับ
กระทำอนาจารย์ จึงได้ให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินการออกหมายจับแล้วก็ในทางการสอบสวนเนี่ยนะครับ
พยานแวดล้อมทราบว่านายพงศักดิ์เนี่ยเป็นโมเดลลิ่ง
ชักชวนเด็กสาววัยรุ่นหน้าตาดีไปดูตัวเทสหน้ากล้อง
เพื่อส่งประกวดนางงามต่างเพื่อเป็นกิจกรรมของวัยรุ่น
ซึ่งอยู่ในระหว่างที่นายปงศักดิ์ได้ลองชุดต่างแล้วก็แอบถ่ายภาพเอาไว้
ก็คือในระหว่างถ่ายภาพคือเอาง่ายเด็กลองชุดน่ะแล้วก็ไปแอบถ่ายเขา

ผมได้มีโอกาสคุยเมื่อสักครู่นี้ มะตูมก็เลยฝากมาบอกนะฮะว่า เป็นไง
ตูมเนี่ยเป็นโควิดนะครับไปตรวจมาเมื่อวานนี้กับคุณแม่
คุณแม่ไม่ติดแต่มะตูมเนี่ยติดนะฮะ
แล้วก็คนที่มะตูมสัมผัสใกล้ชิดนะครับ
อยากให้กักตัวทันทีเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
หรือว่า ยังไงเนี่ยอีกกักตัวแล้วอีก สี่ห้า วันเนี่ยไปตรวจ
ตอนที่ตัวเองมีอาการตอนนี้ห้ามออกไปไหนนะฮะ
มะตูมแจ้งมาเลยนะครับว่ามีการสัมผัสเมื่อวานนี้
ใกล้ชิดเลยนะครับก็คือมีคุณแต้ว
มีคุณพุทธนะฮะมีพีเค

แล้วก็ยังมีอีกน่าจะหลายคนเพราะมะตูมเจอคนเยอะมาก
เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ใครเจอเจมะตูมนะฮะ
เมื่อวานหรือก่อนหน้านั้นน่ะ
ปรึกษาคุณหมอทันทีนะครับเพราะว่าล่าสุดคุณมะตูมเนี้ย

เป็นโควิดนะฮะตอนนี้
แต้วไม่หลุดอีกแล้วว่าจะแล้วจะแล้วก็ไม่แล้วนะ
มาอีกนิดนึงคุณผู้ชมค่ะแก๊งเฟอร์บี้หน่อยเนาะ
นัดรวมตัวกันนะคะสงกรานต์ก็ลงรูปพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
เสิร์ฟความหวานเป็นคู่ไปนะคะ
แก๊งเฟอร์บี้ก็นัดรวมตัวกันทีไรก็มีความสุขทุกทีนะคะ
มิตรภาพนับวันก็จะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อย
ก็ถ่ายรูปกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
แล้วก็นอกจากสาวที่ลงรูปกันแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็งานนี้เนี่ยนะคะไม่มีกั๊กเลยค่ะ
แถมนะคะ ทั้งแก๊งเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ ตัวเขาเองหมายถึงคุณสงกรานต์เนี่ย
เข้ากับเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ได้เป็นอย่างดีนะ
ก็ดูมีความสุขกันดี เป็นห่วงมะตูมอะ โอเค
เดี๋ยวกลับมานะฮะ ค่ะ

ข่าวใส่ไข่ฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีคนบอกว่าชาวมาที่รายการเมื่อวานนี้

เมื่อเช้า เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยเช้าๆน่าจะยังไม่ได้เจอมะตูมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่ก็ยังไม่มีอะไร อืม
แต่ว่าในมุมของคุณเช้าเองต้องกักตัวแล้ว
แล้วก็ยังมีพี่เปิ้ลนาคอน
เจอที่ไหนอะเจอ เห็นว่ามะตูมบอกเมื่อสักครู่นี้นะ
คุณแต้วเนี่ยเมื่อวานเจอกันแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดนะครับ

นะฮะแล้วก็มีคุณพุทธ
อ่าดีเจพุทธ นะครับ
ก็ ไม่รู้
ไม่แต่คนเป็นเขาก็จิตตกแล้วล่ะน้องเองก็นะตัวมะตูมเองก็
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะ ใครที่เจอคุณมะตูม ต้องระวังตัว
ช่วงวันสองวันถึงสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ประเมินสภาพตัวเองเลยนะฮะกักตัวก่อน
อาจจะปรึกษาคุณหมอมีอาการไปหาหมอแล้วก็ตรวจทันทีนะครับ
ถ้ายังไม่มีอาการถ้ายังไม่มั่นใจว่าจะติดหรือไม่ติด

คุณรับเชื้อมาวันนี้คุณไปตรวจเลยก็อาจจะยังไม่เจอ
นะครับคุณอาจจะรอสักสามวันถึงสี่วันแล้วถึงไปตรวจ
แต่ว่าทางที่ดีสุดกักตัวเองก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเจอใครตอนนี้นะฮะ
ไม่ใช่แต่เรานะคะคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อย่าไว้ใจนะอยู่กันให้ห่างตามทำตามหมอบอกทุกอย่างนะ
เพราะเวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วจิตมันจิตมันตกอะ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นก็ตั้งกาดตัวเองเอาไว้ดี
นะครับนี่คือเป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับของคุณมะตูมนะฮะเดี๋ยว
คุณมดดำก็คงจะต้องไปเปลี่ยนบริษัท
ใช่ไหม มดดำ มดดำ ไม่รู้ว่าโอเคฮะกับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหกโมง
นี่กำลัง สั่งงานแล้ว นี่กำลังสั่ง